รู้ก่อนก็รู้ว่าจะร้อนจะหนาวก่อนใครนะ
ตอนนี้ดิฉันกำลังดูโปรโมชั่นแป้งเย็นอยู่ในหนังสือพิมพ์นะคะ
เตรียมซื้อแล้วเพราะอากาศร้อนมากช่วงนี้

อย่างที่ได้คาดการณ์ไว้สุดสัปดาห์นี้

แล้วก็ภาคอีสานตอนล่างก็เริ่มมีฝนโปรยปลายลงมานะครับ
การว่าหลังจากนี้ฝนก็จะมีการกระจายตัวมากยิ่งขึ้น

เสาร์อาทิตย์นี้มีโอกาสเกิดฝน อยากจะบอกทริคนิดนึง เอาละฮะ
เวลาสมมุติว่าฝนในระยะนี้เนี่ยนะครับเป็นฝนที่เกิดจากความชื้นลอยขึ้นไปด้านบน
อากาศเคลื่อนที่ในแนวดิ่งดังนั้นหากตื่นเช้ามาดูท้องฟ้า
ฟ้าใส ลมนิ่งไม่มีลมพัด
เตรียมตัวดีๆอาจมีฝนตกในช่วงบ่าย อ่า ถูก ต้องนี่อัน นี้เตือนใครหรือเปล่า อะเดี๋ยวมา โอ้โฮ เห็นใส ๆ อย่าไว้ใจนะ คะ อ๋อ ค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับว่าฝนที่บอกจะตกตกจุดไหนบ้าง
อ๋ออันนี้เตือนใครหรือเปล่า
นอนครับอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับว่าปัจจัยสำคัญหลักที่เข้ามาทำให้เกิดฝน

ที่เห็นขาวนี่คือความชื้นที่มีการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆ

พบว่ากลุ่มเมฆในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
เมฆจะหนามากยิ่งขึ้นนะครับ
จึงทำให้ช่วงกลางวันนั้นแดดอาจจะไม่แรงเท่าไหร่
แต่ว่าอุณหภูมิความร้อนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

เหนียวเนื้อเหนียวตัวแต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อากาศนั้นค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็แดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนะครับ
อาจจะแสบผิวได้ใครที่จะออกจากบ้านก็พกร่มไปหน่อยนะครับ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาในบริเวณทางตอนบนอย่างพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
สังเกตว่ายังคงต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสอยู่
ก็เป็นลมจากฝั่งตะวันตกนะครับ
อบเอาความหนาวเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัยเข้ามาหล่อเลี้ยงในบริเวณดังกล่าวอยู่
ดังนั้นจึงทำให้ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
ส่วนในบริเวณตอนกลางของประเทศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับ
วันนี้ในช่วงบ่ายคาดการณ์ว่าจุดที่ยังคงมีอุณหภูมิสูง
ก็คือในบริเวณตอนกลางตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างไล่ลงมา
จนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
สูงสุดวันนี้มีลุ้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้
พื้นที่ที่มีความชื้นเยอะจะเริ่มน้อยลงครับ
สังเกตพื้นที่สีน้ำเงินดีนะครับ
นี่คือความหนาวเย็นที่คาดการณ์ว่าในสุดสัปดาห์นี้จะมาเยือนเมืองไทยของเรา
แน่นอนครับการที่ตอนนี้อากาศมีความชื้นเยอะแบบนี้
และที่สำคัญในช่วงอีกวันสองวันนี้จะมีมวลอากาศเย็นเข้ามาเยือนเมืองของเรา
ก็จะทำให้เกิดการแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ

ราฟิกต่อไปเป็นการแสดงลักษณะการแผลลงมาของมวลอากาศเย็น
ที่เห็นนี่คือมวลอากาศเย็นนะครับสีฟ้า
จะสังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีการย้อยลงมาในลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ
มาทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทยแถวลาวแถวเวียดนาม
การแผ่ลงมาแบบนี้เองแน่นอนนะครับก็จะมาช้อนเอาความชื้นลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
อากาศเย็นเนี่ยเป็นอากาศที่มีน้ำหนักนะครับ
จึงแผ่ลงมาแล้วก็มาดันให้ความชื้นต่างๆเนี่ยนะครับลอยขึ้นไปด้านบน
พอความชื้นเหล่านี้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก็สามารถที่จะก่อตัวเป็นเมฆในแนวตั้งนะครับ
ดังนั้นอาจมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
โดยเฉพาะช่วงเช้าอาจจะต้องระวังหน่อย
ร้องฟ้าผ่าอาจจะเกิดขึ้นได้พื้นที่เสี่ยงนะครับ
นี้ภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับ
ส่วนหลังจากนั้นครับ เดี๋ยวไปดูต่อไปเลยนะครับ
พื้นที่ที่ต้องระวังต่อไปก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนเดินทางท่องเที่ยว
ตรวจสอบสภาพอากาศดูฟ้าดูฝนหน่อยนะครับ
เพราะว่าฝนที่ตกอย่างที่บอกนะครับว่าตกแบบค่อนข้างที่จะมาไวไปไวนะครับ
แต่ว่าตกมาแต่ละทีก็มาพร้อมกับลมกระโชคแรง
แล้วก็ตกหนักที่สำคัญนะครับอาจจะเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
วันนี้จะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ตะวันออกนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
มีการกระจายตัวแบบนี้ในหลายจุดหลายพื้นที่
แล้วก็จากไปพรุ่งนี้เช้ามาใหม่นะครับเริ่มตกในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก่อนนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะกระจายตัวอยู่แถว
บริเวณตอนกลางของประเทศใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังนะครับ
ส่วนนี้เป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการตรวจสอบในวันพรุ่งนี้
ในวันนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ากลุ่มเมฆนั้นมีการก่อตัวของ กลุ่มฝน
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันเป็นแนวยาวเลยนะครับตั้งแต่ตอนกลางไล่ไปถึงตอนล่าง
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปนะครับพบว่ากลุ่มฝนนั้นยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่อง
ก็จะข้ามไปฝั่งอ่าวไทยนะครับในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะตกกระจายตัวแบบนี้
อย่างที่บอกครับตกแบบมาไวไปไวจุดที่มีฝนตกอาจจะต้องระวังหน่อย
คลื่นก็จะสูงนะครับแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไป
มรสุมตะวันออกเชียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวนั้น
ก็จะแรงตามลมหนาวที่เข้ามาเยือนเมืองไทยของเรา
สิบสี่ ไปถึง ยี่สิบเจ็ด ใครที่จะเดินเรือโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยต้องระวัง
คลื่นนั้นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงสภาพอากาศแปรปวนเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป